ไปดูที่เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดตรังกันหน่อยครับ
ลูกชายของอดีตผู้ใหญ่บ้านโมโหเพื่อนครับ
ด่าเรื่องด่าเรื่องพ่อเรื่องแม่ก็เลยคว้ามีดพระฟันหัวเพื่อนคอขาดเลยฮะ
หลังจากนั้นหลบหนีไปนี่คือบริเวณจุดเกิดเหตุ
คือก่อนหน้านี้กลุ่มเพื่อนกวนนี้เขานั่งดื่มน้ำท่อมกันครับ
เอามีดพกมาคืนเพื่อน เตรียมจะกลับอยู่แล้ว อืม
โดนเพื่อนหนึ่งในนั้นเนี่ยพูดเรื่องพ่อขึ้นมา
แล้วเหมือนกับด่าพ่อเขาเลยไม่พอใจ
คว้ามีดพระฟันฉับเลยฮะ ตำรวจสภวังวิเศษ
จังหวัดตรังรับแจ้งว่ามีคนถูกฆ่าตายก็เลยไปตรวจสอบครับ จุดเกิดเหตุเป็นเหมือนบ้านปูนชั้นเดียวอยู่ในสวนปาล์มน้ำมันในพื้นที่ตำบลวังมะปราง
ชาวบ้านก็ยืนดูกันนะฮะ ศพเนี่ยเป็นศพของนายจรัญหรือว่านายชายอายุ สามสิบสี่ ร่างเนี่ยนอนแน่นิ่งอยู่ แล้วหัวเนี่ยหลุดไปอีกจุดหนึ่ง
สอบสวนพยานทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายและเพื่อนอีกสองคน
ตั้งวงดื่มน้ำท่อมกันอยู่หน้าบ้าน
ตอนนั้นคนก่อเหตุเข้ามาที่บ้านหลังนี้แหละครับ

แล้วถูกผู้ตายพูดจาแซวพาดพิงลามปามไปถึงพ่อ
ทำให้ในวุฒิคนก่อเหตุไม่พอใจโมโหครับ
เหลือไปเห็นมีดพระคว้ามาแล้วก็ฟันฉับ
โดยที่ผู้ตายยังไม่ทันได้ระวังหรือว่าป้องกันตัว
ก็เพิ่งจะแบบไปแซวเขายังสนุกอยู่เลย
โดนฟันชึบคอหลุดเลยฮะ
เพื่อนทุกคนนี่อ้าปากค้างเลย อึ้งและตกใจมากนะครับ ค่ะ
หลังก่อเหตุในวุฒิขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
แล้วพ่อก็ไปพาตัวมามอบตัวกับตำรวจ
โดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีข้อมูลบอกว่าในวุฒิคนก่อเหตุเนี่ยครับ
ผู้ชายคนนี้ที่ต้องเบลอหน้าเอาไว้
เนื่องจากว่าเห็นว่าป่วยจิตเวทด้วยนะ
เป็นผู้ป่วยจิตเวทครับโรงพยาบาลตรัง
และอยู่ระหว่างการรักษาตัวและต้องกินยา
สุดท้ายมาก่อเหตุสะเทือนขวัญขึ้น
ก็ไม่แน่ใจว่าอาการป่วยการกินยารักษาอาการนั้นต่อเนื่อง

อยู่ระหว่างการตรวจสอบขยายผลต่อไปครับ